แม่ค้าขายอุปกรณ์มือถือในสนามเสือป่าเสือป่าพราซ่า
ปรากฏว่าไปทิ้งขยะค่ะกลับมาไม่ถึงหนึ่งนาที
ถูกคนร้ายฉกสิ่งของมีค่าในกระเป๋าไปมูลค่าเกือบสามแสนบาทแบบนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
นี่แหละรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายนะคะทำทีว่าเดินเข้ามาแล้วลักษณะเนี่ยคือ
ชะโงกหน้าดูในกระเป๋าของเจ้าของร้านแล้วหลังจากนั้นก็หยิบขึ้นไป
หยิบออกมาแบบนี้หน้าตาเฉยค่ะเดินออกไปเลยนะ
คนร้ายทำแบบนี้ค่ะเราก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้เสียหายคือเจนุส
เจนุสเนี่ยเป็นเจ้าของร้านในเสือป่าพลาซ่าชื่อว่านางสาวมณีนุษย์แซ่งโง
อายุหกสิบสองปีเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า คือ ออกไปทิ้งขยะได้ประมาณนาทีเดียว
กลับมาอีกทีเนี่ยนะลมแทบจับเพราะว่าในกระเป๋าเนี่ยมันมีเงินสดอยู่
แสนห้าหมื่นบาท มีพระเลี่ยมทอง มีกำไรเพชร มีนาฬิกาโรเล็กซ์
แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อไว้จำนวนมากเลยนับไปนับมามูลค่าเนี่ย
สักประมาณร่วมๆแล้วกว่า สามแสน บาทค่ะเจนุชบอกว่าขายอุปกรณ์โทรศัพท์
มือถือที่เสือป่าพลาซ่าเนี่ยมากว่า สิบห้า ปีนะถามว่าเคยโดนลักษณะแบบนี้บ้างไหม
โดนแหละแต่ก็น้อยมูลค่าที่เอาไปไม่เยอะเท่านี้
คือตอนนี้อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุด
คือตอนนี้กลุ่มผู้ค้าในตลาดเสือป่าเนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะเป็นชาวต่างด้าวเข้ามาดูลาดเหล่าก่อนพอสบโอกาสช่วงเช้าคือร้านยังไม่เปิดไง
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมากที่กล้องวงจรปิดเนี่ย
จับภาพได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ต้องไปติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดนะ
แต่หน้าก็ชัดนะไม่น่ายากนะครับ